คุณผู้ชมคะเก้าโมงยี่สิบเอ็ดนาที
บางคนบอกว่าตื่นมาช่วงสายวันหยุดแบบนี้
อยากจะปลุกตัวเองให้ตื่นต้องทานอาหารเช้า
ยิ่งถ้าได้ข้าวสวยร้อนนะคุณ
ต้มยำกุ้งที่แบบว่าเครื่องเน้น
ขาตะไคร้ใบมะกรูดเอยกุ้งแน่น

แต่คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปชิมด้วย
เป็นหม้อไฟขนาดยักษ์เลยค่ะ
เส้นผ่านศูนย์กลางของหม้อไฟเกือบสองเมตร
คราวนี้เป็นฝีมือการปรุงของผู้ว่าราชการจังหวัด
แหมมีทั้งสาวน้อยสาวใหญ่มาคอยเต้นให้กำลังใจ
ชาวบ้านเขาบอกนะคะบอกว่าต้มยำหม้อนี้
ฝีมือผู้ว่าอร่อยที่สุดเลย
โหอวยกันจริง

ทำต้มยำกุ้งหม้อไฟยักษ์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ
เมตรห้าสิบเซนติเมตร
อันนี้คือขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของหม้อไฟนะไม่ใช่ของกุ้ง

แล้วก็ใช้กุ้งเยอะมากกว่าสิบกิโลกรัม
ในงานของดีเมืองอ่างทองและกาชาติ
บริเวณหน้าสารกลางจังหวัดเลยค่ะ
ระหว่างปรุงก็ใส่วัตถุดิบลงไป
มีนางรำคอยเป็นลูกมือแบบนี้แหละค่ะ

หนุ่มสาวทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่
ก็โยกย้ายสายสะโพกกันอย่างสนุกสนาน
คุณพี่ระวังหอยระวังหอยระวังกุ้งมาล่วงนะ

ลุ้น หม้อใหญ่จริงคุณ
ทีนี้เมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดเริ่มหั่นค่ะ
ไคร้ใบมะกรูดค่ะดนตรีก็เริ่มบันเลงด้วย
แม่นายกเหล่ากาชาติก็เต้นให้กำลังใจอยู่ข้างนี่แหละค่ะ

เตรียมเอาไว้ในจานใหญ่กว่าสิบจาน

พี่ป้าน้าอานะคะโชว์กุ้งที่แกะแล้ว

ต้มยำเนี่ยน้ำเดือดปั๊บ

จ่ายให้กับประชาชนผู้ที่มาร่วมงานเนี่ย
ฟรีบอกเป็นเสียงเดียวกันเลย
ทุกคนยกนิ้วโอ้โหบอกว่าต้มยำหม้อนี้เนี่ย

ถ้วนสิคุณ เออนั่นแหละนับไม่ถ้วน

เพราะว่ามันเยอะจริง ค่ะ เยอะจริงๆ
แต่ว่าที่สำคัญก็เป็นการแสดงถึงความรัก
ความสามัคคีสามัคคีของชาวบ้านของชาวชุมชน

คือยอมใจจริงสีชุดนี่คือ

เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีสินค้าปลอดสารพิษหลายอย่างเลยด้วย
อันนั้นดีที่นำมาจำหน่ายกันนะครับ